มณฑลหูหนานถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ของจีนนะครับ
ที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว
จากการขับเคลื่อนของภาคอุตสาหกรรมในมณฑล
ซึ่งยุทธศาสตร์เส้นทางซ้ายไม้ใหม่
แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของรัฐบาลจีน
ก็ทำให้อุตสาหกรรมในหูหนานมองว่า
จะสร้างโอกาสที่ดีในการขยายตลาด

ซึ่งก็อยู่ในแนวเส้นทางสายไหม
ทางทะเลศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของจีนด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณณัฐพร เถาตะกูครับ
มณฑลหูนานทางภาคกลางของจีน
ไม่ได้เป็นเพียงแค่บ้านเกิดของผู้นำทางการเมืองคนสำคัญ
อย่างประธานาธิบดีเหมาเจอตุงเท่านั้น
แต่ปัจจุบันยังถือเป็นหนึ่งในพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย
โดยหูนานเป็นมณฑลที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว
ซึ่งหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อน
คือการพัฒนาของอุตสาหกรรมภายในมณฑล
ไปจนถึงการนำเข้าและส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ
ขณะที่การประกาศแผนพัฒนาเส้นทางสายไหมใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ของประธานาธิบดีศรีจิ้นผิงเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพื่อส่งเสริมการค้าระหว่างจีนกับยุโรปและทวีปต่าง
ซึ่งครอบคลุมเส้นทางทั้งทางบกและทางทะเล
เป็นยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจแห่งชาติของจีน
ก็ทำให้ภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจต่างในมณฑลหูนาน
มีความหวังถึงการแสวงหาโอกาสทางธุรกิจใหม่
จากตลาดในประเทศต่างที่ขานรับเข้าร่วมแผนพัฒนาดังกล่าว
ซึ่งรวมถึงประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ที่อยู่ในแนวเส้นทางสายไหมทางทะเลศตวรรษที่ สิบเอ็ด ของจีน
ทั้งเครื่องขุดเจาะเครื่องจักรงานคอนกรีตและท่าเรือ
ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเมืองฉางซาของมณฑลหูนาน
และดำเนินธุรกิจอยู่ในประเทศและภูมิภาคต่างทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย แห่งระบุว่า
อินโดนีเซียเวียดนามและฟิลิปปินส์
เป็นตลาดสำคัญ สาม อันดับแรกในอาเซียน
ขณะที่ยุทธศาสตร์เส้นทางสายไหมทางทะเล
จะสร้างโอกาสที่ดีในการขยายตลาด
โดยเฉพาะจากการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ผู้ผลิตรถยนต์แบรนด์ชั้นนำของจีนเผยว่า
ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาธุรกิจมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว
ขณะเดียวกันบริษัทจะขานรับยุทธศาสตร์เส้นทางสายไหมใหม่
และเลือกอาเซียนเป็นตลาดหลักในต่างประเทศ
ในการขยายธุรกิจและความร่วมมือในการพัฒนาธุรกิจยานยนต์
มีมาเลเซียเป็นตลาดแรกในอาเซียน
เช่นเดียวกับที่มาเลเซียสั่งซื้อรถไฟฟ้าจากบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนที่อยู่ในหูนาน
ซึ่งเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมด้านการพัฒนาเทคโนโลยีรถไฟฟ้าของจีน
เส้นทางสายไหมใหม่ศตวรรษที่ สิบเอ็ด ทั้งทางบกและทางทะเล
ถูกมองเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ขยายอิทธิพลในเวทีโลกของจีน ทั้งทางเศรษฐกิจและการเมือง
โดยครอบคลุมประเทศต่างในทั้งสองเส้นทางกว่า หกสิบ ประเทศ
ซึ่งมีประชากรรวมเกือบสองในสามของประชากรทั่วโลก
ที่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์มวลรวมเกือบหนึ่งในสามของสัดส่วนผลิตภัณฑ์มวลรวมทั้งโลก
โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีการประกาศยุทธศาสตร์ดังกล่าว
จีนได้ลงทุนในประเทศต่างๆที่อยู่ในเส้นทางสายไหมใหม่ศตวรรษที่ สิบเอ็ด แล้ว
เป็นมูลค่ากว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านบาท
ขณะที่ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้
รัฐบาลจีนจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมความร่วมมือนานาชาติที่กรุงปักกิ่ง
เพื่อผลักดันยุทธศาสตร์เส้นทางสายไหมใหม่
โดยมีผู้นำจาก ยี่สิบเก้า ประเทศเข้าร่วม
ณัฐพร เถาตะกูข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน